เดี๋ยวพาไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
อยากจะพาไปส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับหนูน้อยคนหนึ่งค่ะ
ที่เขาไปแข่งกินอาหารแบบมาราทอนมันน่ารักน่าชังขนาดไหนไปดูค่ะ

ชอบในความที่คุณแม่คอยกำกับนั่นแหละค่ะ
แม้อันนี้เขาเป็นการแข่งกินมาราทอนรุ่นจิ๋ว
ดิฉันเดาเอานะคะคุณผู้ชมว่าน้องเนี่ย
น่าจะสักไม่ถึงสองขวบล่ะ

จังหวะนี้ตอนเขาไปเป่าแป้ง
เป่าที่มือตัวเองเพราะว่ามือมันเลอะแป้ง
น่ารักน่าเอ็นดูถึงจะไม่ชนะได้รางวัลอะไร
แต่บอกเลยค่ะว่าน้องคนนี้นะคะได้ใจไปเต็ม